คุณค่ะไปต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ
สงสัยไหมว่าทำไมเพชรจ้ารวยจังรวยจริง
รวย อูฟู อาฟ้า เขาทำธุรกิจอะไรอย่างนี้
ก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นแค่ดีเจ
แล้วทำไมถึงมีรถดูคุณซุปเปอร์คาร์นะคะ
แต่ละคันไม่ธรรมดาติดแอร์ให้กันในบ้านกันด้วย
คฤหาสนี่เป็นไงร้อยกว่าล้านคุณ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
เคลียร์เองเลยดีกว่าก่อนที่สังคมออนไลน์จะมโนกันไปใหญ่ค่ะ
บ้างก็ว่ากระแสหนึ่งมีพ่อรวย
ก็ใช่สิเพชรจ้าพ่อรวย

จะใช่หรือเปล่านะคะอู้ฟู้แบบนี้
มาจากอะไรไปฟังจากเพชรจ้ากันหน่อยค่ะ
พ่อพ่อรวยแต่ไม่ไม่ขอเงินพ่อ

อใช่ พี่เพชรเลิกของมันเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ อื้อหือ

นี่แบบออกไม้แบบละเอียดยิบเลยนะปีละสี่หมื่น
ตั้งแต่เด็กนะครับก็เก็บมาจนโต
หลายคนชอบบอกว่าเฮ้ยสะสมนาฬิกาอะไรอย่างนี้
สิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยจริงคุณพ่อเนี่ย

แล้วก็สอนผมเสมอว่านาฬิกาเนี่ยมันมันดีกว่าทอง
ถ้าเรารู้จักเล่นแบรนด์แบรนด์ที่มันดี

มันต้องแปลเป็นเงินได้นะครับไอ้พวก
ของไก่กาที่ซื้อมาแล้วแปลเป็นเงินไม่ได้ผมไม่ซื้อนะครับ
อย่างรองเท้าเห็นสะสมบ้าหรือเปล่าสามสี่ร้อยคู่
ทุกวันนี้เขาไปบิดกันใน อีเบย์ ผมได้กำไรคู่ละเป็นหมื่นหมด
เคยขายเคยแม้แต่เอาหนังสือการ์ตูนของตัวเองเนี่ย
ไปเปิดร้านเช่าแผงข้างถนน
ผมเนี่ยทำธุรกิจ เล็กน้อยทำมาเรื่อยนะครับ
ตั้งแต่แบบ ร้านล้างรถเล็กเครื่องล้างรถเล็ก
ค่อยๆขยายมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีที่ ที่ไม่มีใครสนใจดีกว่า
ที่ไม่มีใครสนใจผมจนกระทั่งผมเริ่มเก็บและประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ลองลองลองสนใจตอน

จ้ายืนยันเลยนะคะว่าอาชีพดีเจ
รายได้ไม่ได้สูงมากนักเงินเดือนก็หลักหมื่นคุณ
แต่ทำงานมาตลอด สิบห้า ปีแทบไม่มีเวลาเลยค่ะ
หนักเอาเบาก็สู้รับจ๊อปสารพัด
ลงเสียง สามพัน ห้าพัน รับหมดค่ะคุณ

อย่าเรียกว่าขยันขี้งกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
แต่พยายามทั้งหมดนี้ค่ะความพยายามทั้งหมดนี้
เกินกว่า ยี่สิบ ปีนะคะคุณ

เคยอ่านที่คุณเพชรจ้าเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะ

เริ่มจากเงินเดือนเดือนละหมื่นสองค่ะคุณ
ค่าจ้างทำงานอีเวนต์แต่ละงานเนี่ยเริ่มจาก ห้าพัน บาทเท่านั้น

ในการทำธุรกิจแนวความคิดต่าง

เออค่ะเป็นคนเล่นของไม่ใช่วิทยาไม่ใช่ศัยศาสตร์นะ
แต่ว่าซื้อมาขายไปทุกอย่างทรัพย์สินเนี่ยขายได้หมด
ฟังไว้นะคุณอะไรที่ไร้สาระเนี่ยไม่ต้องซื้อ
เออนะคะหมายถึงตัวเองใช่ไหม